เรื่องราวน่ารักของครอบครัวฮิปฮอปกันบ้างค่ะ
คู่นี้เป็นคู่ฝาแฝดน่ารักเลย
นอกจากแฟนนะคะจะได้เห็นความน่ารักสดใส
ของพี่น้องฝาแฝดบีน่าแล้วก็บลุ๊กลินทางอินสตราแกรมของคุณแม่นานาไรบีน่าแล้ว
พักหลังมานี้ทั้งคู่ก็ขอหลุดออกจากโลกโซเชียล
แจกความสดใสบนรันเวย์เดินแฟชั่นโชว์กันบ้างค่ะ
ซึ่งผลงานที่ออกมาของแฝดคู่แสบคู่นี้นะคะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนค่ะ
สวมวิญญาณนางแบบในแบบรุ่นจิ๋วโพสต์ท่าเก๋แบบมืออาชีพ
เรียกเสียงกรี๊ดแล้วก็เสียงเชียร์ได้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
ด้านคุณพ่อคุณแม่นะคะอย่างคุณเวย์และนานา
ก็ขอขอบคุณทุกคำชื่นชมที่ส่งมาให้ลูกทั้งสองคน
พร้อมกับบอกด้วยว่าทุกอย่างที่ทำออกมา

ไม่ได้มีการบังคับอะไรทั้งสิ้นนะคะ

ก็จะดันเข้าสู่วงการบันเทิงหรือเปล่า
ก็คงต้องรอให้น้องบีน่าและบลุ๊กลินโตอีกหน่อยละกัน
และถึงตอนนั้นจะให้พวกเขาเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองค่ะ
อยากให้เข้าวงการไหมก็คงต้องแล้วแต่เขาอะค่ะเพราะตอนนี้

แล้วก็ไม่ได้อยากจะทำให้เป็นอย่างนั้น

แล้วแต่เขาเลยถ้าเขาอยากก็สนับสนุนครับ

ตอนนี้ก็ยังดูไม่ออกครับ

ก็บรุคลินกับมีน่าเขาก็ชอบเสียงดนตรี

แต่ก็เด็กไปอยู่ครับ